อีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ

ไม่ได้มาหลายปีมาครั้งนี้ทำจนได้นะครับ
เหรียญทองในประเภทยิมนาสติกลีลานะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
กีฬายิมนาสติกถือเป็นกีฬาที่แฟนกีฬาของเจ้าบ้านนั้นให้ความสนใจครับ
หลังจากที่มีนักกีฬาที่สามารถไปคว้าแชมป์โลกได้ครับ

นับตั้งแต่ที่คาร์ลอสยูโรนักกีฬายิมนาสติกในวัย สิบเก้า ปี
ซึ่งนับเป็นชาวฟิลิปปินส์คนแรกที่ได้แชมป์โลกยิมนาสติก
กลายเป็นไอดอลของแฟนกีฬาในประเทศฟิลิปปินส์ครับ
ส่งผลให้พวกเขาเริ่มหันมาสนใจในกีฬาชนิดนี้มากขึ้น
แฟนกีฬาชาวฟิลิปปินส์ต่างเข้าชมกีฬาชนิดนี้อย่างเนืองแน่น
ดูแคบลงไปถนัดตา
ที่ไม่ได้เพียงแค่นักกีฬาที่ชนะเท่านั้น
แต่ก็ยังสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชม

ได้ร่วมกันเต้นและร้องเพลง
รวมกันเป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะกับผู้ร่วมแข่งขันครับ
ที่แฟนๆได้รับกลับออกไป

ที่สามารถคว้าเหรียญทองมาครองในรอบ แปด ปี
จากเบญจพร ลิ้มพาณิชย์ในประเภทคทา
ทำให้เจ้าตัวรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก
และเธอเองก็ได้รับความสนใจจากกองเชียร์ยิมนาสติก
เจ้าภาพกับความสำเร็จในครั้งนี้เช่นเดียวกัน แบบดีใจมากแล้วแบบร้องไห้เลย แบบจริงๆก็หวังว่าแบบอยากจะได้เหรียญทองกลับไปให้คนไทยใช่ไหมคะ แต่ว่าหนูก็แบบไม่ได้กดดันขนาดนั้นว่าแบบเออต้องได้อะไรขนาดนั้น

ที่สร้างการมีส่วนร่วมของแฟนกีฬา
รวมถึงเป็นเวทีที่น่าจดจำของทัพนักกีฬาไทย
ในซีเกมส์ครั้งนี้ด้วยเช่นกัน
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน